ยอดฮิตนะคะ สวัสดีมาตา

ต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์ฟีเวอร์จริงนะคะ
สำหรับละครเรื่องมาตาลดา
ไปไหนมาไหนนะคะตอนนี้หลายคนก็ถักผมเปีย
แต่งตัวเป็นแบบชุดยิปทรงยิปซีแบบนี้เลย
เนี่ยนะ ค่ะนะคะละครเรื่องนี้ดังมากนะคะแล้วก็
ทำเอาพระนางค่ะอย่างเต้ยจรินพรแล้วก็คุณเจมส์จิรายุค่ะ

ล่าสุดนะคะเราไปเจองานแฟนมิติ้งเนี่ยค่ะ

นั่งคุยสัมภาษณ์กันบนเวทีไปเลยจ้านะคะ
พูดเปิดใจถึงซีนหวาน
แล้วต้องบอกว่าเจมส์จิศึกออกมาหล่อมากลูก
นี่ขนาดผมยังขึ้นไม่ครบนะจ๊ะใส่อีกอวกนะจ๊ะ
นะคะถึงซีนหวานกุ๊กกิ๊กที่ทำเอาหลายคนฟินแล้วก็จิ้นหนักมากค่ะ

เป็นเพื่อนสนิทกับเต้ยมายาวนานมากค่ะ
เลยออกอาการขำมากกว่าแต่ถ้าถามว่าเขินไหม
คนที่เขินก็คือเต้ยแต่เจมส์จิไม่เขินค่ะ
แล้วก็คือเอาวิปครีมแปะที่จมูกกับแก้ม
ฉากนี้วนดูบ่อยมากเลย
จริงนะน้องพยายามดูแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้นะคะทั้งมาตาและเป็นหนึ่งจะหวานกันหนักมากค่ะ

ไม่เชื่อไปฟังทั้งคู่เปิดใจกันเลยค่ะ

คือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นแฟนนิยายเนี่ยจะรู้ว่า

มาตาก็ต้องรับค่ะ

นะ เขิน
ไหมล่ะไม่กล้าดูเพราะว่าเขินจริง
แต่พี่เจมส์หล่อจังเลยอะลูก

เออมาตักของเราเสียอาการมากเลยนะเก็บทรงไม่อยู่นะ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเจมส์จีแล้วก็เต้ยนะคะ
ก็คือความดังของละครมาตาลดาค่ะ
ได้ปลุกกระแสให้แฟชั่นการแต่งตัวโบฮีเมียนของนางเอกกลับมาฮอตฮิตอีกครั้งเนี่ยค่ะ

คือในติ๊กต๊อกเนี่ยมีคนทำกระเป๋าแบบถักไหมพรมออกมาขายกันเพียบเลยนะคะ

ไปถึงร้านอาหารร้านกาแฟที่มีในเรื่องนะคะ
ก็มีแฟนไปตามรอยกันเยอะมาก
เนี่ยร้านเนี้ยดังเลย โอ้ ใช่นะคะถือว่า อ๋อเหรอเออแต่บรรยากาศร้านก็ดี
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ขึ้นด้วยค่ะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ อืมก็คือเห็นในใน TikTok เยอะมากว่าแบบเหมือนแต่งตัวตามมาตา แล้วก็มีคนมาบอกว่าพี่

ษาก็คือคนไปเยอะมากๆเลยค่ะ